ตอนนี้รัฐสภาแห่งใหม่ที่ย่านเกียรติกายยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ

เพราะฉะนั้นต้องไปใช้สถานที่ชั่วคราวนะครับ

หลังการประกาศผลการเลือกตั้งสอสออย่างเป็นทางการ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีความพร้อมมากน้อยเพียงใด

ห้องประชุม ที โอ ที อาคารสำนักงานใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน
ปักหมุดเป็นอาคารรัฐสภาชั่วคราว
ธนาคารรัฐสภาใหม่ย่านเกียรติกายที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ
เพื่อใช้ในการประชุมสภาพผู้แทนรัศดร

รวมถึงวาระสำคัญการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย
และพิจารณาเรื่องต่าง
ภายหลังการตรวจความพร้อมระหว่างประธาน
และรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ทุกคนต่างเห็นชอบร่วมกันว่าสถานที่แห่งนี้
เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในขณะนี้

แต่ยังมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงรายละเอียด
สอดรับกับภารกิจของสภา
ด้วยการเสริมที่นั่งระหว่างทางเดินของห้องประชุม แปดสิบเอ็ด ที่นั่ง
จากเดิมที่มีอยู่ หกร้อยหกสิบเจ็ด ที่นั่ง

รองรับสมาชิกรัฐสภา เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
ขณะที่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไม่น่าจะมีปัญหา
เพราะตามกฎหมายใช้วิธีการขานชื่อสมาชิกให้ลุกขึ้น
เพื่อลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
กับผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนการลงมติเรื่องอื่นของสภา
ที่ไม่สามารถนำเครื่องลงคะแนนมาติดตั้งได้

คือสีน้ำเงินแทนบัตรเห็นด้วย

และสีขาวแทนบัตรงดออกเสียง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่รวบรวมบัตรไปนับคะแนน
ส่วนข้อเสนอที่ตัวแทนพักการเมืองอยากให้แก้ไข

ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนประจำทุกที่นั่ง
ที่วางเอกสารการประชุมจากที่มีพื้นที่จำกัด
ติ รวมถึงการแบ่งฝั่งที่นั่งให้ชัดเจนระหว่างฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนชกล่าวว่า ห้องประชุมแห่งนี้จะเน้นใช้สำหรับการประชุมสสและ
เพียงบางครั้ง เพราะผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภาใหม่ยืนยัน
สามารถใช้ห้องประชุมวุฒิสภาที่อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ได้ทันเดือนมิถุนายนนี้
ส่วนการประชุมกรรมธิการทั้ง สามสิบห้า คณะอาจต้องใช้อาคารสุขประพฤติร่วมด้วย
รวมถึงใช้พื้นที่บางส่วนของอาคารรัฐสภาใหม่หากก่อสร้างแล้วเสร็จ
ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายเช่าพื้นที่ของบริษัท ที โอ ที ได้
แต่ไม่ขอก้าวล่วงการกำหนดช่วงเวลาการประชุม
กรรมการที่มาจาก ตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆก็ได้ นำเสนอ ข้อเสนอในเชิงแนะนำให้กับทาง ที โอ ที
เพื่อไป พิจารณาว่าข้อเสนอใดทาง ที โอ ที สามารถที่จะ ไปปรับปรุงเพิ่มเติม
เพื่อให้สอดรับกับ การใช้งานจริงของสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับ
แล้วก็บางเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเลขา
ที่การสภาผู้แทนราษฎรจะต้องไปรับผิดชอบในการพิจารณา
แล้วก็ประสานงานกับเจ้าของพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
เช่นจุดวางกำลังเพื่อรักษาความปลอดภัย
จุดตรวจอาวุธซึ่งจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ สภาเรา เคยมีใช้อยู่เดิมนะครับ
จะเคลื่อนย้ายมาที่นี่ในวันที่มีการประชุม
หลังจากนั้น ที โอ ที ก็จะเสนอเรื่องอัตราค่าใช้จ่าย ให้กับทางเราพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
พรรคการเมืองที่มีเก้าอี้ที่นั่ง ในสภาผู้แทนราษฎรคงจะต้องไป
อาจจะจะต้องไปตั้งกรรมการเฉพาะกิจในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเพราะหลายเรื่องนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาได้จากการแก้สถานที่จะ
แต่จะต้องใช้วิธีการบริหารจัดการเข้ามา ปรับ
เพื่อให้สอดรับกับบางเรื่องบางราวที่เราแก้ไขตัวสถานที่ไม่ได้แล้ว
หรือบริเวณโดยรอบเช่นปัญหาการจราจรอย่างนี้เป็นต้น
งบประมาณที่ต้องใช้ในการเช่าห้องประชุมต่างๆภายในสำนักงาน ที โอ ที
เฉลี่ยเดือนละ สิบเอ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท
ห้องประชุมใหญ่สำหรับการประชุมรัฐสภาและการประชุมสอสอ
ห้องรับประทานอาหารของสอสอห้องประชุมกรรมธิการ
ห้องรับรองสอสอห้องสื่อมวลชนอาคารที่จอดรถและห้องโถง
ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดรมีงบประมาณอยู่ สิบเก้า ล้านบาท
ไม่เพียงพอการเช่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม
ก่อนส่งมอบอาคารรัฐสภาใหม่
จึงเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีขอใช้งบกลาง หกสิบ ล้านบาท
เพื่อใช้เช่าพื้นที่ชั่วคราว
และหลังจากนี้เมื่อฝ่ายเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร

นำข้อเสนอในห้องประชุมครั้งนี้ไปพิจารณาเงื่อนไข

แล้วจะนำมาสรุปเพื่อนัดประชุมอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน